เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานหมูกระทะนะคะ
เพราะว่าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่บางกะปิ

ขออภัยค่ะวันศุกร์วันศุกร์จะมีการเลี้ยง
เลี้ยงส่งเด็กมสามอาจจะจบมสาม
คุณครูก็จัดหมูกระทะเลี้ยงไปเลยนะคะ
และจะมีการจัดเตาถึงสิบเตาด้วยกัน

คุณครูอาสาเป็นคนจุดเตาให้

คุณครูตัดสินใจใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเบื้องต้น

เพราะถ้าใช้วิธีการธรรมดามันจะติดช้า

ลมมาพอดีในช่วงเวลาที่จุดไฟ
และน้ำมันการ์ดที่ใส่ลงไปมันเยอะเกินไปค่ะ
ทำให้คุณครูซึ่งยืนอยู่ใต้ลม

เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ลมมาพอดีด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ไฟไปคลอกครูสาวคนหนึ่ง
ในขณะที่มีคุณครูอีกคนหนึ่งจุดไฟ
เพื่อทำหมูกระทะเลี้ยงนักเรียน

นางน้อยเป็นแม่ของคุณครูที่ถูกไฟคลอกเนี่ยนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันศุกร์ค่ะ

ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ครูกำลังจะทำหมูกระทะ
เลี้ยงนักเรียนมสามที่จะจบ
มีครูในเหตุการณ์ประมาณ สามถึงสี่ คน

คุณครูอ้อมเป็นคนที่จุดไฟในเตา

วิธีการใช้น้ำมันการ์ดเป็นเชื้อเพลิง

เตาแรกไม่มีปัญหาจุดสำเร็จ

เทน้ำมันการ์ดจากขวดลงไปที่เตาเลย

ทำให้ทั้งไฟทั้งน้ำมัน

เขาบอกทำมาแล้วเตานึงแล้ว

แล้วเนี่ยอีกเตานึงก็มาเกิดเหตุเนี่ย

เราก็เอกใจว่าเอาเติมฝาเดียว

มันไม่ติดนี่คือคุณจุดไฟแล้วเหรอ

ก็เลยเติมอีกเทขวด

แล้วคราวนี้ไฟมันสปาร์คมาติดที่ปากขวด

เราก็เลยสงสัยว่าคุณ
คือเราเราคิดว่าอีตอนไฟกระพือเนี่ย

แล้วทำให้น้ำมันไปลงที่ลูกหมด
คือคือชุ่มไปหมดเลยนะเสื้อผ้าเนี่ย
เห็นแล้วแบบเหม็นแล้วชุ่มไปหมดเลยอะ
หมอบอกว่าครูแอนถูกไฟไหม้กว่าร้อยละหกสิบห้าของร่างกาย
แต่ว่าไม่สามารถสื่อสารใดได้
เบื้องต้นต้องรักษาแผลไฟไหม้อย่างระมัดระวัง

หลังเกิดเหตุครอบครัวของครูแอนค่ะ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อย

ทางครอบครัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ว่าเป็นเรื่องของการจงใจทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงช่วงส่งตัวเข้าโรงพยาบาล
จนถึงวันนี้ครูอ้อมผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
แล้วก็มาเฝ้าไข้ครูแอนตลอดเวลาเลย
แล้วก็ยอมรับความผิดทุกอย่างด้วยค่ะ
แต่ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
การจุดไฟต่างอันตรายค่ะ
เห็นแล้วก็น่าตกใจนะคะ อืม